คุณผู้ชมในช่วงเวลาที่รัฐบาลกำลังเร่งเดินหน้าปฏิรูปโครงสร้างตำรวจอย่างเข้มข้นแบบนี้
กลับมีประเด็นร้อนออกมานะคะสำหรับการแฉว่ามีการรับสวยถึง สี่สิบ ล้านในการซื้อตำแหน่งของ
ตำแหน่งสูงๆในจังหวัดภูเก็ตผู้กำกับสภในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยแบบนี้แล้ว
ไปรอดไหมล่ะการปฏิรูปตำรวจรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามการวิเคราะห์

เรื่องของสวยตำรวจที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
ได้ยินกันมาโอ้ยนาน แต่ว่าพอใครออกมาแฉให้เห็นจะจะให้ได้ยินจะจะ
ว่าเขา จ่ายสวยกันยังไงสังคมก็หดหู่ สังคมรู้สึก ไม่สบายใจ
และอย่างที่บอกว่ามันมาเกิดในช่วงเอาที่เขากำลังจะปฏิรูปตำรวจอยู่ด้วย
ถามว่าทำไมตำรวจต้องรับสวย อันนี้ก็รู้กันทั่วล่ะ
ที่เขารับสวยก็เพราะว่า ตอนที่ไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทองคำพื้นที่ทองเนี่ย
เขาต้องจ่ายเงินซื้อเพื่อให้ได้ตำแหน่งไปนั่งอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าบริเวณนั้นหรือพื้นที่นั้นมีของผิดกฎหมายเยอะ
มีธุรกิจสีเทาเยอะเรียกว่าจับเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น
ธุรกิจประเภทจับเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นเนี่ย
เขาก็ต้องส่งสวยเพราะไม่ถ้าไม่ส่งสวยเขาอยู่ไม่ได้
ระบบสวยมันก็เกิดขึ้น
แล้วสิ่งผิดกฎหมาย ธุรกิจสีเทามันก็ดำรงคงอยู่เพราะตำรวจรับสวย
ก็เท่ากับว่าสิ่งผิดกฎหมายอยู่ได้เพราะตำรวจรับสวย
ตำรวจรับสวยแล้วก็ละเลยที่จะดำเนินการกับสิ่งผิดกฎหมาย
แล้วถามว่าทำไม ระบบสวย ระบบซื้อขายตำแหน่ง
มันอยู่กันมาได้ทุกยุคทุกสมัย เพราะมันเป็นเรื่องที่จัดการยากครับ
ถ้าตราบใด คนซื้อตำแหน่งกับคนมีอำนาจที่จะขายตำแหน่งได้
สมยอมกัน ใครจะไปเอาหลักฐานมาจากไหนล่ะครับ
เวลาเขาจ่ายเงินกันเขาก็จ่ายเงินสด
แล้วเวลาเขาจ่ายเงินกันเขาก็ไม่ต้องออกใบเสร็จก็รู้กัน
นานนานก็มีข่าวออกมาทีนึงว่าจ่ายเงินแล้วไม่ได้
ไม่ได้ตำแหน่งนั่นแหละนานเป็นข่าวขึ้นมาทีนึง
แล้วตัวเลขการจ่ายสวยมันก็หนักขึ้นไปทุกทีนะครับ
กว่าปีที่แล้วผมเข้าวงการสื่อเนี่ย
ตอนนั้นเป็นหลักหลักหมื่นหลักแสน
ตอนนั้นยังไม่มีการซื้อขายตำแหน่งเพียงแต่ว่า
เอาละผมส่งคุณไปอยู่พื้นที่นี้ คุณเก็บส่วนได้
ส่งเงินมาขึ้นมาให้ผมด้วยนะก็ตกลงกันอย่างนั้น
แต่ว่าระยะหลังเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาถึงขั้นว่า
ถ้าจะไปนั่งเป็นผู้กำกับหรือเป็นสารวัตรอยู่ที่นั่นที่นี่
จะต้องเอาเงินมาจ่ายก่อน
แล้วตัวเลขมันก็สูงขึ้นมาเรื่อย
จากเดิมเคยได้ยินเขาบอกสามห้าเจ็ด สารวัตรสาม ผู้กำกับห้า
ผู้การเจ็ด เจ็ดล้านนะ
เดี๋ยวนี้มันตัวเลขมันขึ้นมาตั้ง สามสิบสี่สิบ ล้านเฉลอ

เพื่อจะไปอยู่ในพื้นที่ที่เก็บสวยได้เยอะ

ว่าเขาพยายามจะเอาจริงเอาจังกันบ้าง

ล่าสุดพลตำรวจเอก

เขารักษาการเป็นเจรตำรวจอยู่
เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตรวจสอบแล้วก็ได้ความว่ายังไงหรอครับ

ข้าวกรุพิษสวยต่างด้าว
อันนี้โดยเปิดการเปิดเผย
บอกว่า กรณีที่มีการเปิดเผย

พบว่าข้อเท็จจริงมีมูล

คำให้การผู้ประกอบการภาพวงจรปิด

อันนี้ก็ต้องคอยดูว่า
หลังจากนี้ผลการสอบสวน

ก็หวังว่าการสอบสวน
ต้องไม่เป็นมวยล้มต้มคนดู

เพราะถ้ายึดแต่หลักฐานพยาน
ระบบสวยก็ลงโทษใครได้ยาก

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน

เขาจัดเสวนาเรื่อง
กระบวนการสวยตำรวจไทยหาย

ของชาติและประชาชน

ประชาชนปฏิรูปตำรวจ

แต่ว่าไฮไลท์มาอยู่คนนี้ครับ

โจ้สปอร์ตไลท์ภูเก็ตเนี่ย

สวยตำรวจภูเก็ตมีจริง

เขาพร้อมจะไปเลียโถส้วม
บ้านผู้กำกับผู้การที่ไหนก็ได้

วันนี้ก็เลยเป็นหัวข่าวใหญ่หนังสือพิมพ์เลยครับ
ไทยรัฐนี่พาดหัวข่าวใหญ่เลย

ซื้อผู้กำกับสี่สิบล้าน
นี่ดูนะครับ

โจ้เขาให้สัมภาษณ์ยังไง

เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร
กับผู้ประกอบการในพื้นที่

เพราะว่าสถานการณ์มันถึงจุดแตกหัก

การซื้อขายตำรวจตำแหน่งตำรวจ

โดยก่อนหน้านี้มีการซื้อขายตำแหน่งกัน

ราคา สี่สิบ ล้านบาทครับ

สูงถึง แปดถึงสิบสอง ล้านบาท

พฤติกรรมของนายตำรวจคนหนึ่ง

ตำแหน่งห้าสถานีเลยครับ

ซื้อมาได้ห้าสถานี

ไปนั่งเป็นผู้กำกับพื้นที่นั้น

เป็นเหมือนผู้จัดการสาขาย่อย
คอยทำหน้าที่เก็บเงินส่งให้

แล้วอัตราสวยล่ะ
อัตราการจ่ายสวยในพื้นที่
ถ้าขายของละเมิดลิขสิทธิ์
จะต้องจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่

แล้วต้องเสียในอัตราเดือนละ

ร้านอาหารที่มีแรงงานต่างด้าว

ต่อแรงงานต่างด้าวหนึ่งคนต่อเดือน

ไม่เคยพูดว่ามีการจ่ายสวย

แต่กล้าพูดได้ว่ามีตำรวจ

การเก็บสวยที่ป่าตองจริง

ไม่มีการเก็บสวยแล้วเพราะไม่มีใครกล้า
หลังจากเรื่องนี้เปิดโปรงเป็นข่าว

นายธรรมรัฐยังเปิดเผยว่า

พบว่ามีจำนวนเม็ดเงิน

ป่าตองที่ว่านี้ก็หนักแล้วนะ

ได้นำคลิปดังกล่าวไปให้กับผู้ใหญ่วงการตำรวจดูแล้ว

ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่
ไม่ได้ถูกโยกย้ายแต่อย่างใด

ตัดมาให้ฟังสัก สองสาม นาที

มีไหมฮะเสียงคุณโจ้เชิญเลยครับ อยู่มาวันหนึ่งมีผู้กำกับท่านหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ ซื้อเก้าอี้ผู้กำกับ
ตองชนิดที่เรียกว่าเปิดประวัติศาสตร์ใหม่ สี่สิบ ล้านบาท เพื่อมาเป็น
ผู้กำกับ และไอ้
ก้อนที่เคยเคยบอกว่าเคลียร์ทุกหน่วยมาไว้ตรงนี้ ท่านก็กอดไว้เองหมด เป็นวงเงินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านใน
ประมาณปี ห้าสาม ประมาณ ทีนี้หน่วยอื่นก็ไม่ได้ แล้วทำยังไง เพราะหน่วยอื่นไม่ได้ คุณก็ต้องไปเก็บเอง
มันก็นี่แหละฮะคือต้นเหตุว่า

คือหนึ่งลูกเขาไม่สบายหนักมากเศรษฐกิจ

เป็นลูกเขาประมาณไม่เกินแปดขวบ
แต่เป็นโรคเหมือนเหมือนต้องใช้เงินรักษาทางสมองครับ

มันต้องใช้เงินรักษาเยอะมากเป็นแสนๆเลยต่อครั้ง

หมื่นหนึ่งสมมุตินะครับเขามีอยู่ประมาณ

เขาก็เอาพี่ห้าพันได้ไหม

ไม่มีแล้ว หรือถ้าพี่

ยื่นเงินจับเงินปุ๊บก็ปลาใส่หน้าเขา
ก็เดินไป แล้วพรุ่งนี้ก็มาจับเขาเลย

สามแสน ต้องจำนำรถไปเลย

จีนต่างด้าวอันนี้ทัวร์ท่องเที่ยวเขาจะไปหนักพวกทัวร์จีนนะครับ
มีไกด์จีนใช่ไหมเอาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
มีร้านอาหารจีนใช่ไหมลูกน้องเท่าไหร่เท่าไหร่

สู้กับการให้หุ้นเป็นนอมินีดีกว่า

พี่เป็นตม.

แต่ท่านไม่ได้พื้นที่อันนี้ยกตัวอย่างไม่เกี่ยวกับท่านนะ

โอเคเฮ้ยเรามาทำเรือกันดีไหมสปีดโบ๊ท
ลงทุนสัก สามสิบ ล้าน ลำละล้านไปเลย
เอาตังค์จากไหนล่ะพี่เฮ้ยเรามีนายทุนอยู่
หรือพวกจีนอยู่เฮ้ยมาลงทุนกับตำรวจไหมเดี๋ยวตำรวจออกหน้าให้

มันก็จะมีกลุ่มทัวร์จีนหลักๆอยู่
ที่ผมบีบบังคับเขาอยู่บีบคอเขาอยู่ไปจับเมื่อไหร่ก็ได้

เฮ้ยลูกค้าคุณต่อวันคุณมีเท่าไหร่คุณตัดมาให้ผมเด
ผมขอวันละ ห้าร้อยหัวได้ไหมเอามาขึ้นเรือผม

แล้วก็บางคนก็ไปถือหุ้นลม
คือเอางี้ส่งหน่วยส่วนหนึ่ง
ส่งหน่วยหน่วยก็ส่งขึ้นข้างบน
แต่เวลาเก็บเก็บสองระนาบ

ผมต้องส่งใหญ่ๆไปเนี่ยก็

เดือนละมันก็แล้วแต่ยศแล้วแต่ธุรกิจนะหมื่นก็มีเดือนละสี่หมื่นก็มีแล้วแต่ยศแล้วแต่ธุรกิจ

ครับฟังแล้วสังเวชใจไหมครับ
มันมีความรู้สึกว่าตำรวจจมปลักอยู่กับอาจมผลประโยชน์

เมื่อวานนี้พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรที่เคยมาออกรายการนี้ท่านไปร่วมอภิปรายด้วย
ท่านก็ตั้งข้อสังเกตอย่างเดียวเท่านั้นว่าเรื่องขนาดนี้ทำไม ดี เอส ไอ ไม่ไม่ไปดำเนินการ
เพราะ ดี เอส ไอ สามารถดำเนินการได้ปล่อยให้ตำรวจดำเนินการกันเองเนี่ย

แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะจบอยู่แค่คนส่งสวยแต่ที่สูงกว่านั้นนั่งรับเงินเนี่ย
ใครจะไปทำอะไรได้บ้าง สุดท้ายก็คือว่า อย่างที่คุณมิ้นบอก ตอนนี้เขากำลังปฏิรูปตำรวจอยู่
จะปฏิรูปยังไงครับที่จะให้การโยกย้าย แต่งตั้งตำรวจเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมตรงไปตรงมา
ถ้าเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมก็ไม่จำเป็นต้องมีระบบซื้อตำแหน่ง
เมื่อไม่มีการซื้อตำแหน่งก็ไม่จำเป็นต้องไปถอนทุน เมื่อไม่มีการถอนทุนก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียกเก็บสวย
เมื่อไม่มีการเรียกเก็บสวยใครทำผิดกฎหมายว่ากันไปตามนั้นตรงไปตรงมา สังคมมันก็น่าอยู่ขึ้น
ฉะนั้นจะเห็นว่า ต้นตอของการเก็บสวยเนี่ยมันโยงใยไปสารพัดสารพัน และสุดท้ายก็มาลงตรงที่ว่า มีคนฝ่าฝืนกฎหมายทำผิดกฎหมายได้เพราะเขาจ่ายสวย
อันนี้เป็นการบ้านข้อใหญ่ ของคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจเลยครับ
จะคิดการกันยังไงก็เห็นแพร่มออกมาว่าต่อไปนี้การโยกย้ายแต่งตั้งจะให้ถ่ายอำนาจลงไปในระดับผู้บัญชาการผู้การมากขึ้น
เพื่อไม่ให้กระจุกอยู่กับศูนย์อำนาจ เอาอยู่หรือเปล่าล่ะครับ
นี่คือการบ้านอีกข้อหนึ่งของคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจที่มีพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ เป็นประธานอยู่ครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ
โจทย์ใหญ่เลยนะคะเพราะว่าคือเรื่องรับสวยเรื่องเรียกรับอะไรแบบนี้เนี่ยโหมีมายาวนานมาก
ยาวนานพอๆกับประวัติศาสตร์ตำรวจเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นต้องแก้ตรงนี้ให้ให้หมดให้สิ้นจริงๆ แล้วไม่ ครับ
คอยดูว่าเขาจะทำยังไงปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้สงสารตำรวจดีๆคนฟังดูแล้วมันสมเพศเวทนา ครับใช่ครับ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ ยังคงนี่คือสาเหตุที่เราต้องเกาะติดนะเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ คุณผู้ชมอาจจะมองว่าพูดเรื่องปฏิรูปตำรวจอีกแล้วหรอ มันจะดีขึ้นจริงหรอ เราก็คาดหวังให้มันดีขึ้นเนี่ยแหละค่ะ เราถึงต้องเกาะติดกันแบบนี้
เพราะว่าถ้ายังมีอยู่เขาจ่ายไปแพงเขาก็ต้องเอาทุนคืนไปอยู่ดี ถูกต้องนะฮะติดตามกันต่อยาวๆนะครับ ถอนทุนใช่ไหม